คุณผู้ชมมาดูร้านอาหารที่จันทบุรีหน่อยค่ะ
แหม่ปั่นปวดเลยเพราะว่ามีลูกค้าไม่ได้รับเชิญ
มาบุกที่ร้านแล้วเดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมดู
ว่าท้ายที่สุดทำยังไงลูกค้าไม่ได้รับเชิญ
รายเหล่านี้ถึงยอมออกจากร้านไป

นี่ตอนที่ถ่ายภาพอยู่นี่ก็มองตาแป๋วเลย

นี่เป็นลิงสแหมดตัวผู้ค่ะอายุสักประมาณห้าถึงหกปี

ก็ปีนป่ายชั้นวางของพวกโต๊ะเก้าอี้
ที่ร้านเนี่ยร้านอาหารที่ตำบลตลาด
อำเภอเมืองจันทบุรีก็ปั่นป่วนเลยค่ะ
ทางกู้ภัยสมาคมสว่างกระตันยูธรรมสถานจันทบุรี

พยายามนี่ไงโยนแตงกวาไปให้ละเอาหลอกล่อเอากินไหมลูก
ผลไม้หลอกล่อให้เจ้าจ๋อออกจากร้าน
แต่มันก็ยังเดินเหมือนกับมันเป็นเจ้าของร้านเลยอะคุณ
ทีนี้เจ้าหน้าที่กับพนักงานเนี่ยก็พยายามจะวิ่งจับ
ก็จับไม่ได้สักทีสุดท้ายก็ต้องเปิดประตูร้านเอาไว้
แล้วพอเจ้าจ๋อเขาเห็นว่าเออไม่มีใครละฉันเดินออกไปดีกว่า
ก็ค่อยเดินออกไปที่ป่าหลังร้านปีนต้นไม้หนีไป
คือตอนที่เจ้าจ๋อเข้ามาเนี่ยมันเป็นเวลาที่ร้านยังไม่เปิดไง
ไม่งั้นลูกค้าก็คงแตกตื่นนะคะ
ซึ่งลิงสแหมดตัวนี้น่าจะหลงมาจากฝูง
หรือว่าเป็นลิงที่หลุดมาจากโรงเลี้ยงออกมากินอาหารเอง
อันนี้ยังไม่แน่ใจเนี่ยนะคะ คุณผู้ชม
แต่ก็เป็นเหตุการณ์ที่เจ้าหน้าที่เขาใช้เวลาสัก